เป็นข่าวใหญ่ของคนไทยแล้วก็ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐนะฮะ
ที่เขานำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับคนไทยอยู่แล้ว
เขาได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากสื่อท้องถิ่นของสหรัฐนะครับ
เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
บอกว่าได้รับแจ้งจากหัวหน้าฝ่ายอาคารพักอาศัยที่ชื่อเมาลอย
ซึ่งตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยวอร์ชิงตัน
ตอนประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐนะฮะ
หลังจากที่หัวหน้าฝ่ายอาคารซึ่งกำลังตรวจเช็คความเป็นอยู่ของผู้พักอาศัยที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักศึกษา
แล้วเขาเข้าไปเจอกับผู้หญิงที่กำลังบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้อง
ขณะตำรวจลงพื้นที่ถึงจุดเกิดเหตุก็พบว่าหญิงสาวทั้งสองคนที่คาดว่าจะอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เสียชีวิตแล้วจากการถูกแทง ค่ะ
แล้วตามรายงานเบื้องต้นบอกว่าเป็นคนไทยทั้งสองคนเป็นนักศึกษาหญิงที่เป็นคนไทย
ตอนนี้เราตามเจอญาติของน้องคนหนึ่งแล้วอยู่ที่ปฐุมธานี
อีกคนนึงยังไม่มีข้อมูลออกมาว่า ชื่ออะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนยังไงนะครับ
ขณะที่ทีมนิติวิทยาศาสตร์ก็กำลังอยู่ระหว่างเร่งตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็สืบหาสาเหตุการตายของผู้หญิงทั้งสองคน
ซึ่งก็ทำให้ตำรวจตอนนี้นะฮะยังไม่สามารถสรุปยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต คือเสียชีวิตเพราะถูกแทงแต่ว่าสาเหตุเพราะอะไรมูลเหตุเพราะอะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมานะครับ
ตอนจะด้วยที่ไปถึงเนี่ยยังไม่เสียชีวิตนะคะคือบาดเจ็บสาหัดอยู่อ่ะ
ข้อมูลต่างยังออกมาน้อยมากนะตอนนี้เวลาบ้านเรากับบ้านเขาก็แตกต่างกันสิบสองชั่วโมงเราเร็วกว่านะ
แต่เราก็จะหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมให้มากที่สุดนะตอนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสื่อท้องถิ่นของสหรัฐเขานะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวที่ไปรายงานเลยนะในหน้าที่เกิดเหตุ
ที่บริเวณที่ผู้พักอาศัยในอพาร์ทเมนต์นี้เขาอยู่นะครับ
แล้วก็มีการไปสอบถามผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขาได้ลงพื้นที่ที่ได้รายงานเหตุการณ์เสียชีวิตในอพาร์ทเมนต์
ในเขตมหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันนะครับโดยระบุว่าก่อนหน้านี้
เธอได้พูดคุยกับประธานสมาคมคนไทยในรัฐวอร์ชิงตัน
เรื่องการหายตัวไปของหญิงไทยนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ From the U W campus. Is also over there. And now I also spoke to the president of the Thai Association.
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีตัว

Police do say that there are no suspects at this point, and they do not believe the public is at risk. Now, I also spoke to the president of the Thai Association of Washington. อืม ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ มี ตัวผู้ สงสัย ผู้ต้อง สงสัย ในกา ร ก่อเหตุคือHe confirms that the Thai community is aware. ครับ
ยังไม่รู้เลยนะคะก็ยังต้องพยายามหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ว่าเขาก็ไปถามสมาคมคนไทยที่นั่น
แล้วก็บอกว่ามีผู้หญิงหายไปจริง
ก่อนนั้นมีการแจ้งตามหาคนหายกัน
แล้วก็มีการโทรกลับไปหาเพื่อนครั้งหนึ่งว่ากลัวตกอยู่ในอันตราย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่เสียชีวิตหรือเปล่านะคะ ครับ
เราได้ไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก นึงอะค่ะคุณผู้ชม
ชื่อเฟซบุ๊คก็คือไปกินข้าวเฟซบุ๊กนี้ค่ะ
ระบุว่าขอร่วมไว้อาลัยแด่ชีวิตที่จากไปก่อนวัยอันควรของน้องแอ๋ม
กรกมลลีนวรัตน์นักศึกษาคนเก่งอนาคตไกล
ขอให้น้องหลับให้สบายขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ครอบครัวของน้องมาณที่นี้
แล้วก็มีสมาชิกในชมรมไปแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ก็เลยตรวจสอบว่าน้องแอ๋มเนี่ยค่ะนางสาวกรกมลหลีนวรัตน์

สำเร็จการศึกษาด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เดินทางไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันที่สหรัฐอเมริกา
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ

เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ

แล้วก็มีเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าตาวสรร
คาดว่าเป็นแฟนนุ่มของน้องแอ๋มค่ะ
มีการถ่ายภาพคู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ

เมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีข้อความระบุว่า
ขอให้เป็นเด็กดีดูแลตัวเองขอให้ตั้งใจเรียนหนังสือ
แล้วก็มีข้อความที่เจ้าของเฟซบุ๊คคุยกับเพื่อนนะคะ
บอกว่าน้องแอ๋มต้องไปเรียนต่อที่รัฐวอร์ชิงตันสหรัฐอเมริกานานเจ็ดเดือน
คาดว่าภาพนี้ก็เป็นภาพวันที่แฟนนุ่มไปส่งน้องแอ๋มที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ส่วนเฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าชัยวัฒน์ หลีนวรัตน์โพสต์ภาพครอบครัว
ขณะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิในวันเดียวกันค่ะภาพนี้ค่ะ
ก็มีพี่ๆหลานๆมีสะพ้ายไปส่ง ลูกแอมโกแอมไปเรียนต่ออีกสองเทอมที่สหรัฐอเมริกา
ป๋าและลูกๆสี่คนมาให้กำลังใจน้องแอมจบโทสองใบนิติศาสตร์เนี่ย
เราก็เลยขออนุญาตเข้าไปดูเฟซบุ๊คของน้องแอ๋มเหมือนกันนะคะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องแอ๋มเนี่ยศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโพสต์ภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพทำมือรูปหัวใจแล้วออกมาประกบคู่กับแฟนนุ่มที่ทำมือเป็นรูปหัวใจเหมือนกันเนี่ยค่ะ
แล้วภาพนี้ภาพที่ลงก็คือศุกร์สามสิบเอ็ดสิงหาคมใช่ไหมคะ
เป็นวันเดียวกันกับที่สื่อต่างประเทศรายงานว่า
กังวลถึงความไม่ปลอดภัยของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าใช่น้องแอ๋มหรือเปล่า

นี่อยู่กันคนละที่ไทยกับสหรัฐเหมือนกับเขาก็ทำสื่อหัวใจถึงกันใช่ไหม
เออนะ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเพิ่งไปนะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ค่ะ อืม
เพื่อความชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ตกลงหนึ่งในสองนักศึกษาสาวชาวไทยที่เสียชีวิตจากการถูกแทงที่สหรัฐเนี่ย
จะใช่น้องแอ๋มหรือไม่นะเพราะว่านี่ก็เป็น สิ่งต่างที่เราเห็นจากทางเฟซบุ๊กนะ
มีคนที่เข้าไปแสดงความอาลัยอะไรต่างด้วยนะครับ
เราก็เลยสอบถามไปยัง นายกฤษดาหลีนวรัตน์นะครับ
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเป็นอาของน้องแอ๋มนะฮะ
ซึ่งยืนยันว่าน้องแอ๋มเสียชีวิตจริงตามข่าวที่เกิดขึ้น
ครอบครัวที่เมืองไทยตอนนี้ก็รู้เพียงแค่ว่าถูกแทง
แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือกระทำแล้วเกิดจากสาเหตุอะไร
โดยนายกฤษดาระบุว่าครอบครัวทราบเรื่องนี้เมื่อสามวันที่แล้วนะคุณเขียนมาสอน

วันนี้ห้ากันยายนก็ทราบประมาณวันที่หนึ่งที่สองกันยา

คือทราบเรื่องนี้เมื่อสามวันที่แล้วนะ
ว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องอะไรที่มันผิดปกติกับน้องแอ๋ม
เพราะพี่ชายของน้องแอ๋มปกติโทรติดต่อน้องทุกวัน
ติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่เสาร์ที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา

พอญาติไปถึงพบว่าน้องไม่อยู่ห้องพักตั้งแต่วันเสาร์นะฮะ

กระทั่งวันนี้เนี่ยแหละตามเวลาในไทยเนี่ย
แล้วพบว่ามีหญิงไทยเสียชีวิตอยู่ในห้องพักนี้
เราก็ไปคุยกับครอบครัวของน้องแอ๋มด้วยค่ะ
เราส่งนักข่าวไปที่อาคารพาณิชย์ริมถนนรังสิตนครนายกนะคะ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยค่ะ
คือตรงนี้เป็นร้านขายเครื่องมือการเกษตรของครอบครัวน้องแอ๋มนะคะ
ร้านนี้ประตูปิดอยู่แบบนี้ค่ะ

นางสาวเพ็ญซินีนบจริยวงศ์เปิดร้านขายอาหารสัตว์อยู่ติดกัน
เพื่อนบ้านก็บอกว่าน้องแอ๋มเคยอยู่ที่นี่ค่ะ
เคยอยู่ที่นี่จริงแต่ว่าย้ายออกไปแล้ว

เรียบร้อยมีสมาคารวะเรียนเก่งได้เกียรตินิยม
เห็นน้องแอ๋มมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีค่ะ

พ่อของน้องแอ๋มคือนายปะภาวินหลีนวรัตน์หรือเฮียยงนะคะ
เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี
แล้วน้องแอ๋มเนี่ยก็เป็นหลานสาวของนายกฤษดาหลีนวรัตน์
นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีค่ะ
คือเพื่อนบ้านบอกว่าพอรู้ข่าวเนี่ยตกใจมากนะคะ
ภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เรื่องจริง

ได้ยินข่าวแล้วรู้สึกว่า ขอภาวนานะ

เมื่อสามสี่ปีที่ผ่านมานี่เอง ครับ
แล้วก็บ้านนี้พอว่าอาม่าเสียไป
ก็มีการปิดบ้านเกิดขึ้นปิดไปแล้วแอมไปอยู่กับพี่ชาย
อาแปะเขาไปกับ อาเฮียเขาแล้วก็ป๊าเขาก็ไปอยู่นู่นก็พักหลังก็นาน

อ่า
ครอบครัวเพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปด้วย
ส่วนอีกคนนึงที่เสียชีวิตในห้องเดียวกันกับที่น้องแอ๋มเสียชีวิตจากการถูกแทง

รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงสองคน
แต่ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะตรวจสอบแล้วก็รายงานให้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าทางนางสาวบุษดีสันติพิทักษ์อธิบดีกรมสารณิเทศ
โศกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ทราบเรื่องนี้แล้ว
ก็ทราบจากรายงานข่าวเบื้องต้นของสื่อมวลชน
ตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
แต่เนื่องจากมันมีเงื่อนไขของเวลาที่ต่างกันสิบสองชั่วโมง

ก็เลยตรวจสอบตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย
ส่วนข้อมูลจากเพจชมรมคนไทยในซีแอทเทิล

ระบุว่ามีคนไทยอาศัยอยู่ในรัฐวอร์ชิงตันของสหรัฐ

รองมาจากรัฐแคลิฟอร์เนียเท็กซัส
ฟลอริดานิวยอร์กแล้วก็อิลินอยส์นะฮะ

ใช่ค่ะเป็นข่าวใหญ่ ของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ แทงเสียชีวิตที่นั่นนะ
แต่ว่าเราก็พยายามหาข้อมูลรอบด้านนะคะ
มาให้คุณผู้ชมนะตอนนี้มีข้อมูลเพียงเท่านี้จริง